คุณผู้ชมคะถ้าลองมานั่งนับนิ้วดูเนี่ย
ไม่ถึง ร้อยยี่สิบ วันแล้วนะคะ
ที่สปทหรือว่าสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
หมดวาระลงตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ประเด็นคือมันมีการปฏิรูปเร่งด่วน ยี่สิบเจ็ด วาระ
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เขาแบ่งเป็น ห้า กลุ่มเป้าหมาย
ที่ต้องบังคับใช้แล้วก็สามารถทำให้เกิดผลให้เร็วที่สุด
ตอนนี้ก็ถูกทยอยผลักดันออกมา
เพื่อให้ทันตามกรอบปฏิรูปแล้วก็เกิดผลสำเร็จ

จะมีเรื่องอะไรบ้างไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
หัวข้อปฏิรูปสำคัญเร่งด่วน ยี่สิบเจ็ด วาระในปี สองพันห้า
ที่ต้องทำออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุด
ถูกทยอยผลักดันเป็นแผนและข้อเสนอแนะออกมาอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้ทันต่อวาระของสปทที่กำลังจะหมดลงทุกที
โดยกลุ่มแรกเป็นกลุ่มเครื่องมือพัฒนาฐานราก
อยู่ในความรับผิดชอบของคณะกรรมาธิการ
ขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ
ประกอบด้วย สาม วาระ คือการเงินฐานราก
วิสาหกิจชุมชน ธนาคารที่ดิน
มีข้อเสนอในการขับเคลื่อนเร่งด่วนภายในหนึ่งปี
กำหนดให้รัฐบาลเร่งเสนอร่างพระราชบัญญัติสถาบันการเงินชุมชน
และให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติให้ความเห็นชอบ

เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการเงิน
สร้างความเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำ
ซึ่งเมื่อโครงข่ายการเงินฐานราก
เกิดขึ้นครบทุกตำบลทั้ง เจ็ดพัน แห่ง
จะทำให้เข้าถึงแหล่งการออมของประชาชน
ไม่น้อยกว่า สิบเจ็ดล้านห้าแสนคน
นอกจากนี้เร่งให้รัฐบาลออกร่างพระราชบัญญัติธนาคารที่ดิน
เพื่อให้กับเกษตรกรและผู้ยากจน
มีที่ดินทำกินอย่างเป็นธรรม เหมาะสม และยั่งยืน

สปทก็นำเสนอแผนปฏิรูปเร่งด่วน
ในกลุ่มเศรษฐกิจอนาคตต่อทันที

คือการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน เศรษฐกิจสร้างสรรค์
เศรษฐกิจชีวภาพ และเศรษฐกิจดิจิทัล
โดยแผนขับเคลื่อนเร่งด่วนภายในหนึ่งปี

เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมดิจิทัล
จัดทำแผนเปิดเผยข้อมูลภาครัฐผ่านช่องทางดิจิทัล

และการเตรียมการผู้สูงอายุ
โดยภายในหนึ่งปีต้องผลักดันให้มีการออกกฎหมายการศึกษาแห่งชาติ
เพื่อเป็นกรอบปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบ
ออกกฎหมายการศึกษาตลอดชีวิต
เร่งรัดให้รัฐบาลออกนโยบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับการพัฒนาครู
ตามแผนการปฏิรูปที่สปทด้านการศึกษา
เคยเสนอรัฐบาลไปก่อนหน้านี้

รัฐบาลควรนำข้อเสนอการจดทะเบียนข้ามชาติ
เพื่อจัดระเบียบแรงงานข้ามชาติเข้าสู่ระบบของสปท.

ผ่อนปรนให้มีการจดทะเบียนแรงงานได้ตลอดทั้งปี
เพื่อลดปัญหาการลักลอบเข้าเมืองและค้ามนุษย์
เกือบจะถึงครึ่งทางใน ยี่สิบเจ็ด วาระที่สปท.ผลักดันออกมา
จากนี้ข้อเสนอต่างๆจะอยู่ที่รัฐบาลและสนช.
ที่จะรับไม้ต่อไปดำเนินการ
ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติที่เป็นผู้ออกกฎหมาย
และฝ่ายบริหารที่จะขับเคลื่อนด้านนโยบาย
เพื่อให้ทั้ง ยี่สิบเจ็ด วาระขับเคลื่อนเป็นผลงานที่จับต้องได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน